นี้คือน้องคุยกับเพื่อนเชื่อว่าเด็กหลายคนยังไง

แต่ไอ้ช็อตนี้ค่ะคือหันไปคุยเสร็จปั๊บ

พอน้องออกไปหน้าห้องปั๊บครูให้ทำโจทย์เลขบนกระดาน

โดนแบบนี้พัวเข้าไปที่หน้าหน้าหันเลยค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชม
จังหวะนี้เพื่อนแบบหยิบมือถือมาแล้วอะ
แล้วแบบแอบถ่ายตรงขอบโต๊ะแบบนี้

น้องโดนตบจนหน้าหันเลย

แบบนี้ แล้วพอเอาคลิปมาโพสต์คนก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของครูค่ะ ครับ
ซึ่งน้องเนี่ยเป็นน้องนักเรียนชายอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอโพไซอยู่ที่อุบลนะแล้วพอคลิปแชร์ไป
คนก็ถามแหละว่ามันเหมาะเหรอมันแรงเกินไปหรือเปล่า
ครูไม่มีวิธีการแบบอื่นเหรอล่าสุดค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้
เขาออกมาชี้แจงบอกว่าหลังจากเกิดเหตุตรวจสอบแล้วนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงประมาณข้ามสามก่อนจะพักกินข้าวอะค่ะ
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาก็คือวันจันทร์สิ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครูเนี่ยกำลังสอนเลขมหนึ่งอยู่
แต่น้องผู้ชายคนนี้เขาไม่ตั้งใจฟังคุยเล่นกับเพื่อนไง
ครูก็เลยเรียกออกมาให้มาอยู่หน้าชั้นให้ทำโจทย์ตัวอย่าง
แต่เด็กทำไม่ได้ครูตบหน้าไปทีนึงแล้วก็ตักเตือนว่าเพราะเธอไม่ฟัง
ตอนที่ครูสอนไงล่ะมัวแต่คุยกับเพื่อนอยู่นั่นแหละ

ทีนี้เขามีการประเมินสภาพจิตใจของเด็กนักเรียนชายนะคะ
แล้วก็พากลับบ้านเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับผู้ปกครองฟัง
แล้วก็มีการขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วคุณครูล่ะคุณครูก็ไปขอขมาผู้ปกครองเด็ก
อันนี้คือเป็นประเพณีอีสานนะเนาะ

เรื่องนี้จริงจบลงด้วยดีทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
คุณครูก็รับปากว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็ถามว่าครูรายนี้เขามีพฤติกรรมยังไง
ปกติทำโทษเด็กแบบรุนแรงอย่างนี้เหรอ?
เขาบอกว่าที่ผ่านมาครูไม่เคยมีประวัติ

นี่คือรอบแรกแต่อาจจะมีบ้างแหละทัศนคติของครูบางอย่าง
ที่คงจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการสอน
แล้วก็งดพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับขั้นพิเศษให้นะคะ
ยืนยันนะโรงเรียนบอกว่าห้ามห้ามลงโทษเด็กแบบรุนแรงหรือว่าด่าทอ
แต่ว่าจะเน้นเรื่องเหตุผลแล้วก็ให้เด็กเข้าใจ
จริงครูทุกคนที่เรียนมาและได้ใบประกอบวิชาชีพ
คือน้ำแข็งจบครุศาสตร์จุฬาแล้วก็ได้ใบประกอบวิชาชีพ
ครูทุกคนจะต้องเรียนจะต้องเรียนวิชาจิตวิทยาการศึกษา
เขาจะบอกอยู่แล้วเลยวิธีการลงโทษลงโทษเชิงบวกเป็นยังไง

คือเขาจะบอกค่ะว่าการลงโทษเชิงบวกมัน

การตัดสิ่งบางสิ่งที่เด็กต้องการออกไป
ตัดออกไปหรือวิธีการอะไรต่างแบบนี้ค่ะ

ถ้าดื้อจีบใครมันคิดวะ แล้วเอาแปรงลบกระดานอย่างนี้ใช่ไหม
คิดใครโดนไหม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นใครโดนทำโทษแปลกๆมั้ง เออเออ เออ
อันนี้ไม่แปลกหรอกแต่ว่าใครคิด แล้วมีแบบอะไรนะ
เดี๋ยวนี้คงจะใช้ไว้บอร์ดกันหมดแล้ว เมื่อก่อนใช้ชอล์กไง คุยใช่ไหมอ่าอ่าเออ
ทัชธรกับ ณัฐพงศ์คุยกันใช่ ไหม มันจะมีอะ เออ ค่ะ อ่า ปา ปู นะครับแล้ว บางทีโดนไม้เรียวนะ ครับ
ไม้เรียวท่านก็ช่างเลือกเลือกแบบไม่เลือกแข็งนะเลือกเอาแบบอ่อน
เวลาตีก้นปั๊บนะมันจะอ้อมก้นมันจะโดนทั้งก้น
มันจะโดนตั้งแต่ฝั่งซ้ายแล้วก็ปม ท้ายสุดมันจะไป ฝังที่ฝั่งขวา
นั่งลำบากเลยอะ เออเฮ้ยทำไมเล่าเล่าได้ละเอียดมาก
พี่โดนบ่อยไง เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเป็นแบบนั้นแต่ว่านะตอนนี้เชื่อว่าคุณครูหลายคน
คือรู้อยู่แล้วแหละว่ามันการลงโทษการใช้ความรุนแรง
มันไม่ได้ทำให้แบบเด็กแบบเขาเรียกอะไรมันจะกลายเป็นแผลในใจของเด็กด้วยซ้ำ